ต่อที่สาวคนนี้ดีกว่าค่ะ คุณนี้เลยนะคะ เป็นแฟนของคุณแมทธิวบาร์คุณปู ไปยานั่นเองนะคะ ค่ะ
พาแฟนนุ่มค่ะมาที่เมืองไทยสมให้เป็นสายบุญหน่อยละกัน
พาไปกราบนามัศกาลพระอาจารย์ววัชิระเมธีด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ให้ไปสมกับสาวสายบุญกันสักหน่อยนะคะปูปายาก็ชอบเดินทางไปทำบุญไง
ก็เดินทางไปที่นี่เลยที่ศูนย์วิปัสนาสากลไร่เชิญตะวันจังหวัดเชียงรายเลยค่ะ
ประกอบกับฝ่ายชายนะเป็นคนชอบทำบุญอีกด้วยแล้วก็แม้จะเป็นนุ่มฝรั่งตาน้ำข้าวนะ
แต่คุณเห็นในภาพไหมคะกราบพระได้สวยไม่แพ้หนุ่มไทยเลยแหละค่ะ
จนท่านวอนะยังเอ่ยปากชมด้วยนะว่ากราบได้สวยจริงๆจะสวยขนาดไหนบันเทิงไทยรัฐนั้นมีภาพมาการันตีด้วยนะคะ

เป็นยังไงคะคุณโชว์ลีลาการกราบพระได้นุ่มนวลจริงๆท่าทางฝ่ายหญิงคุณปูปยาจะมีการเทรนมาอย่างดีนะคะ
ซึ่งการเดินทางมาเมืองไทยของฝ่ายชายในครั้งนี้นะ
ผู้จัดการส่วนตัวของนักแสดงสาวค่ะเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐด้วยนะว่า
ทั้งคู่เนี่ยมีโปรเจกต์จะทำธุรกิจร่วมกันค่ะด้วยการเปิดบริษัทโปรดักชั่นทำรายการทีวี
รูปแบบก็จะสนุกสนานแบบที่ยังไม่มีที่ไหนทำมาก่อนด้วยนะ
จากประสบการณ์การเป็นผู้กำกับหนังแล้วก็ผู้สร้างภาพยนตร์ของฝ่ายชายคุณผู้ชมค่ะ
เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่นะรับรองว่าบันเทิงไทยรัฐค่ะจะเก็บภาพมาฝากทันทีนะคะ
นี่ไงก็ไม่ได้เป็นคู่รักกันอย่างเดียวนะเขามีการปรึกษาทางด้านธุรกิจ
มีการจะตั้งบริษัทโปรดักชั่นด้วยนะคะ
เออเดี๋ยวเราต้องรอให้ติดตามผลงานเขาต่อไปแล้วกันนะคะ ใช่ค่ะ